กลับมาแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่านอกจากจะไปวิ่งกับพี่ตูนแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปคอนเสิร์ตพี่ตูนด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้
สยามแทบแตกเอาจริงนะคะเป็นการเปิดขายบัตรนะคะ
ไม่ว่ายุคเก่ายุคใหม่โอ้โหไปกันตั้งแต่เช้าตรู่ไก่ยังไม่โหเลยไป
จอง ซื้อบัตร คอนเสิร์ตนะพี่ แจ๊คคือ คอนเสิร์ตเนี่ยมัน จะจัดขึ้น ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นครั้งที่สองแล้วนะในรอบ เกือบเก้าปีของ Body Slam เนี่ยคืออย่าง ที่บอกไปว่าไปรอกันข้ามวันข้ามคืน คิวแรกเนี่ยเห็นว่ามารอก่อนสิบโมงเนี่ย ของอีกวันหนึ่งนะ คุณโอ้โฮแปดร้อยเก้าสิบสาม พันกว่าพันกว่าคิวอะ ค่ะอืม ค่ะ อืม สิบโมงของอีกวันนะอีกวันหนึ่ง
แล้วก็ปรากฏว่าบัตรจำนวนหนึ่งแสนสามหมื่นใบหมดเกลี้ยงหายวับไปกับตาค่ะ
พี่ตูนบอกว่าโอ้โหกลับใจแฟนคลับจริงนะคะแล้วก็ตื้นตันใจสุดเลย
แล้วก็หวังว่าแฟนจะมาร่วมประสบการณ์สุดมันพร้อมกัน
ใครจะเป็นแขกรับเชิญไปฟังพี่ตูนเลยค่ะพี่ตูนเสียงเบานิดนึงแต่ก็เท่นะคะ เราจะมีเราจะมี
เราจะมีตัวอัลบั้มวางในสิ้นเดือนนี้ซึ่งในอัลบั้มใหม่เนี่ย
แล้วก็ในประมาณหนึ่งนั้นทุกคนที่อยู่ในอัลบั้มนี้ก็จะมาปรากฏตัวในคอนเสิร์ตนี้ด้วย
แล้วคนก็ส่งรูปที่คนต่อแถวในจังหวัดต่างมาอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าหลายคนไปข้ามคืนนะครับ

เราดีใจมันตื้นตันมันตื้นตันจริง